เอาละค่ะคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งการรณรงค์นะคะ ครับ
โดยสภาเพศรัชกรรมและองค์กรเครือข่ายวิชาชีพเพศรัชกรรม
ก็มีการรณรงค์ค่ะให้ประชาชนโดยเฉพาะผู้สูงอายุ
ใช้ยาได้อย่างถูกต้อง
เนื่องในโอกาสมหามงคล สิบสอง สิงหาคมนี้นะคะ
เพศรัชกรนินสุวรรณลีลารัศมี นายกสภาเภสัชกรรม
ได้แถลงข่าวรณรงค์สัปดาห์เภสัช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
และเพื่อทำงานเชิงรุกให้ประชาชนได้ตระหนักถึงการใช้ยา
เนื่องจากตอนนี้ประเทศไทยของเรา
กำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย
แล้วก็มีปัญหาด้านสุขภาพจากโรคเรื้อรังต่าง
มีการใช้ยามากกว่าวัยอื่นค่ะ
โดยพบว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีการใช้ยาผิดมากกว่าร้อยละสี่สิบ
และผู้สูงวัยก็มักจะมีปัญหาสุขภาพหลายด้าน
เช่นเรื่องความดันเบาหวานหัวใจหลอดเลือดตีบเข่าเสื่อม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมากกว่าหนึ่งโรคด้วยนะคะ
ทำให้ผู้สูงอายุก็ได้รับยาหลายชนิด

ที่จะเกิดผลข้างเคียงหรือว่าเป็นอันตราย
จากการใช้ยาผิดได้ง่ายนั่นเองนะคะ
ฟังเสียงนายกสภาเภสัชกรรมกันนะคะ แต่ละโรคก็จะ
มียากิน เป็นชุดเป็นอย่างไม่เหมือนกันนะครับทีนี้ถ้าจะกินทั้งสี่โรคพร้อมกัน สำหรับคนที่สูงวัยในตอนนี้ก็จะใช้วิธีเทรวมกันแล้วก็กินเลยซึ่งในทางที่ถูกต้องแล้วมันไม่ใช่ ยาบางอย่างต้องกินตอนเช้าบางอย่าง
กินตอนสายแล้วก็กินตอนเย็นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผู้สูงวัยคนนี้มีครบทุกโรคเลยนะเขาจะมากินพร้อมกันไม่ได้
ก็จะต้องแบ่งกิน อันนี้คือสิ่งแรกว่าทำอย่างไร แต่ว่าในฐานะที่เราไม่ได้ไปดูเขาที่บ้านเนี่ยนะเขาก็จะมากินพร้อมกัน เพราะฉะนั้นเกิดปัญหาว่าใช้ยาปนกันนั่นเอง
นอกจากนี้ก็ยังบอกด้วยนะคะ
ว่าผู้สูงวัยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะดื้อ
แล้วก็ไม่ดูแลตัวเองอย่างที่ควรจะเป็น

เพื่อขอรับคำปรึกษาในการใช้ยา
คือกลัวไงว่าถ้าเกิดว่าไปโรงพยาบาล

ก็เลยทำให้การรักษาไม่ต่อเนื่อง
รวมไปถึงปัญหาที่เกิดสภาพร่างกายเสื่อมไปตามวัย

อวัยวะหรือว่าการทำงานต่างของระบบในร่างกายมันก็จะเสื่อมลง
ปัญหาเรื่องของการเคลื่อนไหวสายตาความจำ
พวกนี้นะคุณเป็นปัจจัยที่จะส่งผล
ไปถึงการใช้ยาแบบไม่ถูกต้องทั้งนั้นเลย
ถ้าเกิดว่าปล่อยเอาไว้ก็จะกลายเป็นปัญหาสาธารณสุข

เพื่อไม่ให้ผู้สูงวัยใช้ยาผิดหลักเลย

จะต้องมีผู้ดูแลคอยจัดยาให้เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นนะคะ
โดยงานสัปดาห์เพศรัชกรรมประจำปี สองพันห้าร้อย
จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสี่ สิงหาคมนี้ค่ะ
จัดขึ้นณสถานพยาบาลใกล้บ้านที่ร่วมโครงการ

ก็คือ ดูแลผู้สูงวัยใช้ยาปลอดภัยและเป็นสุขนั่นเองนะคะ
บางทีจะปล่อยหรือว่าให้แบบผู้สูงวัยจัดการเอง

สมัยที่ยังหนุ่มยังสาวอาจจะทำไม่ได้

แล้วก็เขียนแบ่งใส่ตลับยา
แล้วก็เขียนอธิบายตัวโตเอาไว้ให้เห็นชัดเจน

ยาผู้สูงอายุเยอะมากของคุณแม่คุณพ่อผมนะ
โอ้โหเต็มซองไปหมดเลยไม่รู้กี่ชนิดชนิดนะครับ
เขาบอกว่าผู้สูงอายุบางท่านก็จะบอกว่ากลัวเป็นภาระลูกหลาน
แต่เราต้องใช้วิธีอย่างที่คุณบอกจัดให้เลย
จัดเป็นบล็อกให้เลยแล้วก็คุณแม่ทานหรือยังคุณพ่อทานหรือยังนะครับไม่ต้อง
ไม่ต้องรอให้ท่านบอกให้เราจัดให้นะครับ